นาฬิกายี่สิบสองนาทีแล้วมาดูงานดีๆเพื่อการลงทุนกันบ้างนะครับ
ใช่ค่ะเอาใจชาวภาคใต้นะคะที่จะสนใจการลงทุนการออมต่าง
สถาบันการเงินชั้นนำระดับประเทศนะคะก็นำผลิตภัณฑ์ต่าง
นำเสนอในงานมหากรรมการเงินที่จังหวัดสงขลา
ว่างานนี้นะคะจะมีเงินหมุนเวียนแล้วก็มีเป้าในการทำธุรกรรมไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาท

เป็นบริการทางการเงินในยุคดิจิทัล
ที่สถาบันการเงินชั้นนำต่างนำมานำเสนอในงาน

เพื่อตอกย้ำการก้าวเข้าสู่ยุคไร้เงินสด
เพียงแต่การชำระค่าสินค้า
หลากหลายธนาคารยังพัฒนาการเปิดบัญชีเงินฝาก
บริการรูปแบบดิจิทัลที่ทำให้ผู้รับบริการ
รู้ผลอนุมัติเบื้องต้นได้ในทันทีเพียง
แค่มีบัตรประชาชนและสลิปคาร์บอนตัวจริง
ผู้บริหารสถาบันการเงินมองว่า
รูปแบบดิจิทัลจะสามารถตอบโจทย์
และเข้าถึงความต้องการของลูกค้าได้มากยิ่งขึ้น
จุดดีคือว่าคุณสามารถรู้ได้เลย
ณวินาทีที่มายื่นว่าคุณได้รับการอนุมัติหรือไม่
หรือถ้าเป็นตู้คีย์ออส

ทำให้คนสามารถติดต่อกับเจ้าหน้าที่ของธนาคารได้
มันก็ทำให้ประชาชนได้รับความสะดวกใจ
ในการที่จะมาขอยื่นขอสินเชื่อ

เราก็พยายามให้ลูกค้าที่มาชมในงาน

เป็นฟีเจอร์ที่เรามั่นใจในเรื่องความปลอดภัย

เพราะฉะนั้นเรื่องโปรโมชั่นในการให้ลูกค้าได้ลอง
เราก็มีคล้ายเป็นโปรโมชั่นให้ลูกค้าได้ทดลองดู
ภายในงานสถาบันการเงินธนาคารบริษัทประกัน
โดยงานรัฐและเอกชน สามสิบหก บริษัทที่เข้าร่วมงาน
ยังขนโปรโมชั่นสินเชื่อบ้านอัตราดอกเบี้ยร้อยละศูนย์นาน หก เดือน
วงเงินสูงสุด หนึ่งร้อย ล้านบาท
และอัตราดอกเบี้ยเงินฝากในอัตราพิเศษมานำเสนอ
ผู้จัดงานมองว่าภาคใต้ตอนล่าง
เป็นอีกพื้นที่ที่มีศักยภาพในด้านการเงินการลงทุน
จังหวัดสงขลายังมีพื้นที่เชื่อมต่อกับหลายจังหวัด

มีการเชื่อมโยงทางการค้าการลงทุน
และการท่องเที่ยวในภาคใต้ของไทยกับกลุ่มประเทศเพื่อนบ้าน
ก็เป็นเรื่องของเศรษฐกิจในภาพรวม
ว่ามีเรื่องของโอกาสทางเศรษฐกิจอะไรหรือเปล่า
แต่ว่าในส่วนของทางภาคใต้เองนะคะ
ก็จะมีความสนใจในเรื่องของการลงทุนกันเยอะค่ะ
โดยที่งานนะคะนอกจากว่าจะมีโปรโมชั่นทางการเงินการลงทุนแล้วนะคะ
ยังมีในส่วนของสัมมนาที่เปิดให้เข้าฟังฟรีอีกด้วย
ก็มีด้วยกันในสองวันคือวันเสาร์เวลาบ่ายโมง

ตลอด สาม วันของการจัดงานระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้า
คาดว่าจะมียอดทำธุรกรรมภายในงานไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาท
อนุสรณ์ทองเหลือถ่ายภาพข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน